แต่ข่าวนี้ต้องบอกว่าคิดถึงจริงค่ะคุณผู้ชมคุณนานากับคุณเวย์นะคะ
เราก็เลยวีดีโอคอลไปหานะคะก็เวลาไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่
แต่ก็ได้พูดคุยกันค่ะอัปเดตทุกเรื่องราวเลยนะคะ
การใช้ชีวิตอยู่ที่นู่นกับคลิปล่าสุดด้วยที่ไปเจอกิฟต์บนรถคุณเวย์เนี่ยค่ะ
ตกลงเป็นของใครรวมไปถึงเนี่ยค่ะลูกเขาบีน่าบุ๊กลิน
โอ้ยไปทำ มีซิงเกิลด้วยนี่ ใช่นะคะ
อาจจะเป็นยังไงเราไปอัปเดตกันเลยนะคะ
ก็ถ้าอยากจะให้อัปเดตชีวิตตอนนี้ที่อเมริกานะคะนานา
ก็ ชีวิตประจำวันก็ตื่นเช้ามาก็ทำอาหารเช้าลูกไปโรงเรียนนะคะ
เสร็จแล้วก็ มีประชุมต่อหลังจากลูกหลับ
ก็จะเป็นการทำงานในประเทศไทยละ
จริงพอมาดูไปดูมาแล้วลูกน่าจะปรับตัวได้เร็วกว่าแม่
เขาบอกเขาอยากทำเพลงอะไรที่เหมือนกับคิดถึงเพื่อนที่เมืองไทยอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็หัดร้องด้วยกันบรุ๊คลินก็เป็นการแรปครั้งแรก
เวย์เขาก็เห็นว่านานาถ่ายแหละอะไรเงี้ย
แต่นะก็รู้ว่าเขาก็ไม่รู้ว่าของใครเหมือนกัน
จริงๆก็เอ๊ะใครวะใครจะมาลืมไว้ตรงนี้เพราะฉันไม่ได้ใช้กิฟนี้
แล้วพอหลังเลิกเรียนจะไปรับบีน่าก็ถามบีน่า
วีน่าก็บอกมามีจำไม่ได้เหรอหนูเป็นคนซื้อกับมามีเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ก็อันนี้ก็ขอยืนยันว่าไม่จริงนะคะ

แต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงของ เอ่อการที่คุณเมย์ต้องทำงานนะคะ

แล้วก็รู้สึกว่าอยากจะทำให้สำเร็จลุล่วง

แล้วก็เลยเอาลูกเข้าโรงเรียนนะคะ
ซึ่งก็เป็นสิ่งที่เป็นประสบการณ์ใหม่ๆให้กับเด็กๆด้วย

เพราะทุกวันนี้ก็ยังคิดถึงบ้าน คิดถึงเมืองไทยเหมือนเดิมค่ะ
ค่ะนะคะคิดถึงเช่นเดียวกันนะคะก็สัมภาษณ์ช่วงเวลามันไม่ตรงกัน ก็จะง่วงๆกันนิดนึงนะคะแต่ว่าก็ได้อัปเดตเนี่ยแหละค่ะแบบ exclusive กันเลยค่ะ อืม ค่ะ โกรธ คือถ้าคุยหลังไมค์คือโกรธจริงๆเพราะว่าตอนนั้นคือเวก็คือเลิกลากคือ เวอะนานาบอกรู้รู้เลยว่าเวไม่รู้ว่าเป็นของใคร อ๋อ แอ่า ค่ะ เอาจริงแสดงว่าตอนแรกที่เห็นกิฟติดผมเนี่ยพี่นานา ต้องแอบมีน้ำ โหจริงใช่ไหม เออ อ่า ก็ตอบไม่ถูก เหมือนกันนะณ ตอนนั้นน่ะ ล้วนาง แล้วในคลิปนางก็ตอบว่าเป็นของคนที่